คราวนี้บรรยากาศที่น่าติดตามมากนะครับก็คือบรรยากาศก่อนเกมเพราะว่าคู่ของทีมไทยเองเนี่ยนะครับก็มีผู้สื่อข่าวเราไปเกาะติดบรรยากาศ
แน่นอนครับพอคนเข้าไปเกินเนี่ยการบริหารจัดการมันก็ค่อนข้างจะยากแล้วก่อนหน้านี้นะครับมันมีปัญหาเรื่องการจัดการพอสมควรแล้วกับการปล่อยคนเข้าไปในสนามแล้วโซนโควต้าต่างๆก็อาจจะมีแฟนบอลบางกลุ่มเนี่ยไปรวมกันทั้งไทยแล้วก็เวียดนามด้วยสุดท้ายเนี่ยเห็นตามข่าวว่ามีมีสาวมาใส่กันด้วยนะครับสุดท้ายก็

วันนี้นะคะแป้งว่าเป็นเกมที่บีบหัวใจนะคะทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งอินโดนีเซียนะคะแป้งเชื่อว่าทุกคนอึดอัดแล้วแน่นอนนะคะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วก็อินโดนีเซียเป็นทีมที่ ต้องยอมรับว่าเป็นทีมที่เก่งมาก
เพราะลงไปในสนามว่าตนไม่เห็นด้วยกับกรรมการ

เจตนาไม่ใช่ต้องการไปมีเรื่องแต่เป็นการพยายามแยกลูกทีมออกจากคู่แข่ง
แม้รอบชิงชนะเลิศจะต้องเจอกับทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพแต่ก็ไม่กลัว
เพราะเจ้าตัวบอกเองตั้งแต่ยังไม่รู้ผลแข่งขันเป็นภาษาไทยสั้นๆว่าอะไรก็ได้ Uh, believe me.

ขณะที่บัตรรับชมในเกมนัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยพบเวียดนามในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ มิดิงสเตเดียม
ล่าสุดกลุ่มแฟนบอลชาวไทยในเวียดนาม

กีฬาฟุตบอลเพื่อรับบัตรและนำมาจำหน่ายตามจำนวนที่ถูกจองเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อย ใบในราคา สามแสน ดอง
หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทซึ่งไม่มีการบวกราคาเพิ่มแต่อย่างใด
กฤษดาวินถ่ายภาพ ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี